เขามีปฏิบัติการไปสกัดกลุ่มที่ลำเลียงขนยาเสพติดและยิงปะทะกัน
มีคนหนึ่งโดนวิสามันด้วยคุณผู้ชมฮะจุดเกิดเหตุคือเทือกเขาตะเข็บชายแดน
พื้นที่ตำบลแม่สลองในจังหวัดเชียงรายครับ เชียงราย
เจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองเนี่ยไปตรวจสอบศพของชายไม่ทราบสัญชาตินะ
โดนเจ้าหน้าที่วิสามันตอนที่ลำเลียงยาเสพติดเนี่ยที่เบลอไว้เนี่ยคุณผู้ชม
ลำเลียงยาเสพติดมาจากชายแดนฝั่งเมียนมาครับเข้ามาในพื้นที่ของไทยละ
โดยข้อมูลการข่าวเนี่ยทราบว่ากลุ่มนี้กลุ่มขนยาเนี่ยมีชายชะกัน ห้าถึงเจ็ด คน
เดินเท้ามาเลยแบกเป้สัมภาระเข้ามาในเขตป่าบ้านสรรมะเค็ด
แล้วก็มีการจัดกำลังคุ้มกันอย่างดีโอ้แสดงว่าเยอะแสดงว่าขนเยอะ
มีคนเดินนำหน้าแล้วก็เดินปิดท้ายด้วย ถือปืนนะคอยระแวดระวัง
แล้วก็ชักแถวเดินออกมาจากป่าชายแดนเข้ามาในเขตหมู่บ้านสรรมะเค็ดเนี่ย
เจ้าหน้าที่ซึ่งเฝ้าระวังอยู่ก็ทำการตรวจค้นคุณผู้ชมฮะ
แต่คนร้ายไหวตัวครับไหวตัวปุ๊บยิงก่อนเลย
โอ้โหอุกอาจจริงยิงปะทะใส่เจ้าหน้าที่
แล้วสุดท้ายฝั่ง ที่ลำเลียงยาเสพติดเนี่ยโดนวิสามันไปคนหนึ่ง
หลังสถานการณ์สงบครับเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบผู้ตายเนี่ย
พบว่าเสียชีวิตในสภาพแบบนอนคว่ำหน้า
ด้านหลังเนี่ยยังสะพายเป้ติดตัวเอาไว้อยู่เลย
ยึดของกลางเป็นยาบ้านี่ไงคุณผู้ชมเยอะไม่เยอะล่ะ
เมตร จาก การสอบสวนพบว่ายาบ้าล็อตนี้ โอ้โ ห
ถูกลำเลียงมาทางชายแดนครับจะนำเข้ามาสู่พื้นที่ชั้นใน
แต่มาโดนเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มและสกัดไว้ได้ซะก่อนครับ
แต่ว่าที่บอกไว้ว่า ห้าถึงเจ็ด คนโดนวิสามัญไปหนึ่ง
แต่ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามตัวนะครับ